บุกเข้าไปทำร้ายลูกจ้างชาวเมียนมาร์
ในร้านแก๊สแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนะครับ

จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ในตลาดสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
โดยจะเห็นว่ามีชายสองคนเดินอาดเข้ามาในร้านแก๊สนะครับ
แล้วก็ลงมือเตะต่อยคนงานในร้านอย่างไม่ยั้ง
คนงานลงไปนอนสลบกองกับพื้นเลยนะครับ
กระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาห้าม
และพยายามดันทั้งคู่ออกไปจากร้าน
ซึ่งทางเพจยังระบุนะครับว่าชายที่สวมเสื้อยืดสีดำ
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็พกอาวุธปืนมาด้วยนะครับ
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นและออกมาบอกว่า
ผู้ชายสองคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย
ก็เข้ามาเพื่อจะเรียกเก็บค่าคุ้มครองหรือเปล่า
เพราะมีการนำปืนมาข่มขู่แล้วก็ทำร้ายเด็กส่งแก๊สด้วยนะครับ
เห็นผู้หญิงในคลิปใช่ไหมฮะนี่แหละครับ
ทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนางชายานิด
เจ้าของร้านแก๊สดังกล่าวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังฮะ
บอกว่าจริงแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ชายเสื้อดำคนที่พกปืนเข้ามาชื่อว่านายออฟอายุสี่สิบปี
เขาเป็นขาใหญ่ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่แหละครับ
แล้วก็ชอบอ้างตัวเหลือเกินว่าเป็นตำรวจมากับลูกน้องอีกคน
และเข้ามาทำร้ายนายพรซึ่งเป็นคนงานชาวกัมพูชาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ลูกจ้างภายในร้านจนสลบนะฮะ
แล้วก็นายออฟยังทำท่าเหมือนจะชักปืนขู่ห้ามใครเข้ามายุ่งอีกนะครับ
ที่นายออฟจะกลับและประกาศห้ามให้ใครไปแจ้งความ
โดยบอกว่าใครไปแจ้งความตายนะฮะเป็นคำขู่ของเขานะครับ
ซึ่งจริงแล้วนายออฟเนี่ยก็เป็นเครือญาติกันแต่มีปัญหากับครอบครัวของเธอมาก่อน
วันเกิดเหตุคนงานที่ถูกนายออฟทำร้ายขับรถไปส่งแก๊ส
แล้วก็เห็นนายออฟขับรถตามจึงกลับมาบอกเจ้าของร้านแก๊ส
ตัวเจ้าของร้านแก๊สผู้หญิงนะฮะก็เลยโทรไปถามนายออฟว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องขับรถตามรถส่งแก๊ส นายออฟไม่พอใจคนงานครับ
คนงานมาฟ้องนายจ้างก็เลยพาพวกมาทำร้ายคนงานภายในร้านแก๊สดังกล่าวนะฮะ
หลังเกิดเหตุนายพรคนงานชาวกัมพูชาที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับ
ได้ไปแจ้งความที่สพปลวกแดงตอนแรกตำรวจไม่รับแจ้งความ
เวลาต่อมาตำรวจได้เรียกนายพรมาเจรจากับนายออฟเรื่องของค่าเสียหาย
แล้วก็เปรียบเทียบปรับนายออฟ กับลูกน้องของนายออฟในข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ส่วนข้อหาพกปืนนั้นเนื่องจากในคลิปไม่เห็นปืนของนายออฟ
ตำรวจจึงไม่ได้ดำเนินคดีแต่จริงมันน่าจะมีอีกเรื่องนะ
นั่นก็คือเรื่องของการแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
ยังไม่มีคำตอบออกมานะว่าเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมนะฮะ